มาถึงเวลาที่พวกเราต้องลุ้นคำตอบไปพร้อมๆกับครอบครัวของคุณตูนจากจังหวัดพิษณุโลกกันนะครับว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวได้หรือไม่กับคำถามสี่ข้อครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน
บาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
กำลังเอาใจช่วยครอบครัวของน้องตูนอยู่นะครับ
เรามาฟังเฉลยไปพร้อมกันนะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ได้รับรางวัลมาลัยทอง
นักร้องยอดนิยมประจำปีพศใด
น้องตูนเลือกตอบตัวเลือกที่สอง

ครับ ครับ
พรศักดิ์ส่องแสงได้รับรางวัลมาลัยทอง

แต่เพลงนี้ดังทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะ

เพลงของพี่พรศักดิ์เพลงนี้เยอะมาก
นี่แหละครับที่ได้รับรางวัลมาลัยทองนะฮะ
แล้วเขาทำได้ก็เลยได้รับรางวัลทุนต่อชีวิตตอนนี้
บาท มาลุ้นกันต่อเลยนะครับ

อะถ้าอย่างนั้นเลือกเฉลยจากเรื่อง
จังหวัดพิศนุโลกเลยก็ได้ครับ
น้องสตาร์ทอยากฟังนะครับ มั่นใจ
เรื่องจังหวัดพิศนุโลกคำถามมีดังนี้นะครับ
อำเภอในตัวเลือกใดต่อไปนี้มีขนาดใหญ่ที่สุด

น้องอ้อมเลือกตอบตัวเลือกที่สองอำเภอวังทอง

ถ้าถูก
ข้อนี้หนึ่งหมื่นบาทนะครับ

อำเภอวังทองนี้คืออำเภอที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในตัวเลือกนะครับ
คือมีพื้นที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ดจุดศูนย์

ส่วนอำเภอชาติตรการมีพื้นที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหกจุดสอง ตารางกิโลเมตร
อำเภอวัดโบสถ์มีพื้นที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหกจุดสอง ตารางกิโลเมตร
เพราะฉะนั้นครอบครัวของน้องตูนจากพิศนุโลกได้รับทุนไปต่อชีวิต
หนึ่งหมื่นบาท

ครึ่งทางผ่านไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้มาเอาใจช่วยครึ่งทางหลังที่เหลือ
เขาจะสามารถคว้าเงินแสนและเงินล้านกลับบ้านได้หรือไม่
ขึ้นอยู่กับเฉลยสองข้อนี้ที่เหลือนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยเรื่องที่เหลือจากเรื่องการ์ตูนครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ใจแอ้นในการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนมีชื่อจริงว่าอะไร

น้องสตาร์ทเลือกตอบตัวเลือกที่สี่เทนจัง

ถ้าถูกข้อ

ใจแอ้นมีชื่อจริงว่า

เป็นตัวละครการ์ตูนจากเรื่องโดราเอมอนนะครับ
ทากิชิหรือที่เพื่อนเรียกกันในกลุ่มว่าใจแอ้น
เป็นหนึ่งในตัวละครหลักของเรื่องนะครับเป็นลูกผู้ชาย
ร้านขายผักมีรูปร่างใหญ่แข็งแรง หูเบาชอบรังแกโนบิตะเสมอ
เสมอไม่เป็นไรนะลูกเนาะ
ยังเหลืออีกหนึ่งข้อในข้อสุดท้าย
อาจจะมีโอกาสลุ้นเงินแสนกลับบ้านได้หรือไม่
อยู่กับคำถามเรื่องนี้ครับ
เรื่องภาพยนตร์ไทยสมัยก่อน

ภาพยนตร์เรื่องใดไม่ได้แสดงนำโดยมิตรชัยบัญชา

แม่รัฐเลือกตอบตัวเลือกที่สี่
วิมารไฟซึ่งเป็นคำตอบที่

ยนตร์เรื่องที่พ่อมิตรชัยบัญชาไม่ได้แสดงนำนะครับ

เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่สมบัติเมธานีคู่กับรัตนาพรอินทรกำแหง ในปีพศสองพัน
อันนี้คือพ่อแอดกับแม่แม่แดงนะครับแสดงคู่กัน
ส่วนผลงานของมิตรชัยบัญชานะครับมีมากมายนะครับ
อย่างเช่นที่ขึ้นหิ้งเลยแล้วก็เป็นตำนานอยู่หลายเรื่องนะครับ
ก็คือเรื่องที่เราจำกันได้ก็คือชาติเสือเจ้านักเรง อินซีแดง
ใจเพชรเงินเงินเงินเพชรตัดเพชรและมนลักลูกทุ่ง
เอาล่ะแม่จ๋าตอนนี้นะครับครอบครัวของน้องตูนจากจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตในวันนี้ หนึ่งหมื่นบาท
ใจช่วยแต่มันพลาดโอกาสแล้วนะแม่นะ
เราทำกันเต็มที่สุดความสามารถแล้วนะครับ
ก็เงินหนึ่งหมื่นบาทนี้ตูนจะเอาไปต่อลมหายใจตรงไหนก่อนลูก
ตอนนี้ผมก็จะเอาไปใช้หนี้เขาก่อน
แล้วก็ที่เหลือก็จะเก็บไว้เป็นค่าโรงพยาบาลแม่
แล้วก็ไว้เวลาฉุกเฉินครับ
เพราะว่าหนี้สินเขาก็ทวงกันมาเนอะ
เพราะว่าเราเราเป็นหนี้เขาเป็นหนี้ก็ต้องใช้นะครับ แต่วันนี้นะฮะทางรายการนี้ก็
มีค่าเดินทางค่าอาหารแล้วก็ค่าเสียเวลาให้นะครับ
ซึ่งไม่เกี่ยวกับเงินจำนวนที่ได้ในรายการหนึ่งหมื่นบาทนี้นะครับ
เป็นต่างหากไปเพราะว่าหนูจะได้เอาเงินตรงนี้
ไปดูแลครอบครัวได้เต็มที่เต็มกำลังของเรานะครับ
หลายคนก็คงลุ้นว่าอยากให้ครอบครัวของเราได้ลืมตาอ้าปากได้
เพราะว่าเห็นบอกว่าที่ก็คงต้องย้ายออกแน่นอน

พี่เป็นกำลังใจให้นะครับแม่ด้วยนะ
ก็ผมเป็นกำลังใจให้รวมทั้งทีมงานเราด้วยอ้อมด้วยนะลูกนะ

ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับขอบคุณมากครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาทุ่มสิบห้านาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเกมต่อชีวิตวันนี้

ผมรู้สึกดีใจครับเหมือนได้เกิดใหม่ครับ
ได้หมดหนี้สักทีครับ
หนูผิดแต่หนูก็จะช่วยพ่อทำงานเรียนเก่งๆครับ

ขอบคุณครับ